ปีนี้อายุ ห้าสิบสี่ เป็น ห้าสิบสี่ ที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตไหมครับพี่หม่ำ เออด้ว
ด้วยวัยนะ บางทีหรือว่า มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า ครับ
ตอนนี้หลาน๒คนแล้วก็อยากจะหาเงินไว้ให้หลานเยอะ

จะ มีเออ ใช่มีตังค์ซื้อรถของตัวเองไหมเนี่ยผมคิดคิดคิดคิดไปหมดแหละ คิดถึงแค่นั้น
แล้วมีลูกมีเมียจะมีเงินไปขอเขาหรือเปล่า
คือคิดขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่เคยพูดเขาหรอก เขาก็ไม่ค่อย ครับ
คือเขาผมว่าเขายังวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยวสักยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเขาก็จะรู้แล้วว่า ฮะ อ่
ทุกอย่างมันมายา เรื่องจริงมันคือหลังจากนี้ ใช่
ใช่ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็ทำไว้เพื่อรองรับ ลูกๆ ใช่
บางทีเหมือนกันผมก็บอกลูกตลอดล่ะชีวิตจริงครับ ชีวิตคนบางคน
เหมือนเหมือนจะบอกลูกว่าเฮ้ยมันนี่มันแค่หนังตัวอย่างนะ
Trailer สั้นๆแค่ นี้นะ แต่ยังไม่ได้ฉายจริงนะอืมอืมอืมอืม
ฉายจริงตอนที่เรามีครอบมีคนคือฉายจริงแต่ถ้าพูดเป็นหนังนะ
ผมบอกอยู่ตลอดแหละ อยากให้ลูกเข้าใจบางที่อืมอืมอืม
แค่เดินผ่านห้องเวลาเราเปิดฟังฟังเพลงสายันยอดรักเขาเดินผ่าน

อะแล้วเราเดินผ่านห้องเขาเขาฟัง แรปอยู่ โอ้ โหไอ้
แบบโอ้ งง มึงไม่กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

มันเป็นช่วงวัยมันเป็นรสนิยมของช่วงวัยด้วย

เพราะฉะนั้นก็ให้เขาทดลองชีวิตในแบบที่เขาทดลองไป
ใช่เลยครับผมว่าอีกสักสี่ห้าปีก็คงจะรู้ว่าช่วงวัยสามสิบผมว่าน่าจะรู้
นี่คือสิ่งที่ที่เป็นห่วงในในคนอายุห้าสิบสี่ห้าย่างห้าสิบ ห้า ใช่ ใช่ใช่
ใช่แต่ผมว่าพ่อทุกคนต้องเป็นห่วงทุกคนแหละ ครับ
ต่อให้เราหาเงินไว้กองเท่าภูเขาเท่าไหร่ก็ถ้าใช้ไม่เป็นอะ

ใช่ มีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงครับพี่หม่ำ?
ลูกสองคนเลยนะ ต่าง กันสุดขั้วเลย นะ เลี้ยงให้เหมือน เพื่อนเออ
เรียกให้เป็นเพื่อนแต่เอ็มจะเอ็มก็จะผู้หญิงหน่อย
ผมจะจะสนิทกับเอ็มแต่แต่แต่น้องมิกก็สนิทกับแม่
ค่ะ อาใช่ๆ เพราะผู้ชายเรารู้กันอยู่แล้ว เรารู้กันอยู่แล้ว
จะนานมากกว่าจะเจอผมดุเนี่ยแล้วดุไม่มีเหตุผลด้วย

อ่าใช่ ใช่อ่า ดราม่าขันเงิน ใช่ แบบนี้ไม่ได้นะลูกอ่าใช่ไม่

มันไม่เหมาะกับคนไทย นอกจาก

มันมีวิธีทางออกของมัน มันมีวิธีทำเขามองเห็นปั๊บ อ่าอ่า วิธีทำไม่ใช่เขาเดินมาพี่สวัสดีครับเขาอาจจะมองฝั่งนู้นอยู่ อาจจะสายตาสั้นอย่าง
มีทักทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุก เจอ นี่เจอเจอสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ถูกทุกคนเลยเป็นทักษะเลย แล้วไหว้ไม่คนไม่เจอ เอออายบางคนเสียฟอร์มไงแ ต่ สำหรับนี้ไม่มีเสียฟอร์ม ไปไปเลยไปปึ๊บปึ๊บอ้า ก็ไปเขย่าตัวสวัสดีครับ พี่หม่ำอ๋ออ่า ซึ่งบอกกับเขาแล้ว ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
ขี้หูมาไปอ่าจมูกแคะจมูกไปสิวเซียนไป

วันนี้ผมไม่ต้อง บอกตัวตัวเขาบอกของเขาเองอยากอยากจะบอกว่า

สิ่งที่เราคิดนี่คุณประสบเลยเพราะคุณมี ใช่

คำว่าครอบครัวนี่มันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่เป็นมันมัน ใช้คำว่ารักไม่ได้ ใช้คำว่าเป็นห่วงก็ไม่ได้ มากใช่ อืม
มันเลย มันเลยไปหมดเลย คำว่าครอบครัวเนี่ย ใช่ ใช่
ซึ่งเราเคยบอกเอ็มไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆทำไม อืม
ไปซื้อกระเป๋าทำไม ใบหนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ยมัน อืม

แล้ววันนี้มึงกล้าซื้อไหม เป็นไง อ่า

กางเกงตัวละสองพันสามพันมันก็ไม่กล้าซื้อแล้ว
ใช่ เมื่อมันเป็นครอบครัว นี่แหละ

ถ้าเห็นไหมเนี่ยยิ่งตอนเข้าโรงเรียน

ใช่ไหมยิ่งเข้าโรงเรียนเนี่ยยิ่งไปนี่

สวัสดีครับทุกคน